สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพัน

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้แถลงสดจากตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาล
โดยยืนยันว่ากำลังหาหนทางที่ดีและเหมาะสมที่สุด

ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ

ในการช่วยเหลือประชาชนในทุกกลุ่มสาขาอาชีพ

ขยายขอบเขตการใช้ไฟฟ้าฟรี
คืนเงินค่ามิเตอร์ รวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ

ถึงแม้จะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย
แต่ทางรัฐบาลก็ได้พยายามแก้ไขอยู่นะคะ
โดยพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทุกภาคส่วนค่ะ

ก็ได้มีการพิจารณาจากฐานข้อมูลแรงงาน

และนอกจากนี้ยังเตรียมการช่วยเหลือเกษตรกร

นักศึกษาก็กำลังพิจารณาอยู่นะคะ

และดึงงบอื่นที่ยังไม่ได้ดำเนินการกลับคืนมาค่ะ

ซึ่งตรงนี้ครอบคลุมโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท

เรามีเม็ดเงินที่จะดูแลให้ได้เพียงเดือนเดียว

ในวันข้างหน้าอีก สองถึงสาม เดือนนะคะ

จำเป็นต้องรอเงินกู้หนึ่งล้านล้าน

โดยเงินนี้ก็จะไม่ได้มาทีเดียวทั้งก้อนนะคะ
นายกย้ำว่าความยากง่ายในการบริหารงาน

ภาระผูกพันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ

มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก สามสิบ ราย
รวมสะสม สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย

ซึ่งในค่ำนี้ นะคะ จะมีคณะ แรงงาน ไทย เรื่องผลกระทบทางจิตใจ ครับ
จากเกาหลีใต้กลับประเทศอีก เก้าสิบสอง คนค่ะ

ก็ได้ประกาศยุติการมอบเงินบริจาค

การกล่าวโจมตีองค์การอนามัยโลก
ที่ได้ดำเนินการมาตรการหลายอย่างผิดพลาด
และพยายามปกปิดข้อมูลเรื่องการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า

เผชิญกับวิกฤตขั้นรุนแรงจากการแพร่ระบาดครั้งนี้

ปีละกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านเหรียญ

กับประเทศจีนที่ให้เงินบริจาค

วาทะเสียดสีรัฐบาลจีนและองค์การอนามัยโลก
ของผู้นำสหรัฐยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ

ยังได้กล่าวหาองค์การอนามัยโลกอีกว่า

เพื่อทำการประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลาง
และประกาศต่อสาธารณชนว่า

หรือมีคำเตือนเรื่องการห้ามนักท่องเที่ยวจีน
เดินทางเข้าประเทศต่างมาตั้งแต่ต้น

จากโรคโควิด สิบเก้า เพียงเล็กน้อยเท่านั้น

โดยเฉพาะเรื่องการโจมตีรัฐบาลจีน
กลับถูกสื่อตะวันตกหลายแห่งตั้งคำถามและวิพากษ์
เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นช่วงการแพร่ระบาดอย่างหนักในจีน
ผู้นำสหรัฐก็ได้ทวิตข้อความชื่นชมรัฐบาลจีน
ที่มีความโปร่งใสในการทำงานอย่างหนัก
เพื่อรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา

คุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยเช่นกัน

การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐยังคงรุนแรงค่ะ
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตสะสมแล้ว สองหมื่นหกพันห้าสิบหก ศพ
ติดเชื้อสะสมรวม หกแสนเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง รายค่ะ
หากใครยังนึกภาพไม่ออกว่าวิกฤตขนาดไหนนะคะ

ซึ่งนี่คือภาพสุดช็อกที่แชร์โดยเจ้าหน้าที่ประจำห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองดีทรอยด์ค่ะ
ซึ่งภาพแรกเป็นภาพถ่ายถุงใส่ศพสองถุง

ส่วนถุงศพที่สามวางอยู่บนเก้าอี้ภายในห้องแห่งหนึ่งค่ะ
ส่วนภาพที่สองนะคะเป็นอีกห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยถุงศพวางรวมกันนับสิบ
เต็มพื้นและชั้นวางทั้งสองชั้นทางด้านซ้ายและขวาค่ะ
ภาพถ่ายทั้งสองใบนี้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือของตนเอง

นั้นเป็นห้องแล็บสำหรับศึกษาพฤติกรรมการนอน
แต่ปัจจุบันค่ะได้ถูกดัดแปลงเป็นสถานที่เก็บศพชั่วคราว

ทำให้ล่าสุดนะคะต้องมีการนำห้องเย็นเคลื่อนที่มาไว้ที่โรงพยาบาล
เพื่อรองรับศพที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยค่ะ
ส่วนภาพที่สองคือสภาพห้องเย็นเคลื่อนที่

เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินยังเล่าประสบการณ์ทำงานด้วยนะคะว่า
ต้องทำงานอย่างหนักวันละกว่า สิบสอง ชั่วโมง
ซึ่งทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีคนตายเฉลี่ยถึง ห้า ศพ
และบางวันก็ต้องรับมือกับผู้ป่วยอีก หนึ่งร้อยสามสิบ รายในเวลาเดียวกันค่ะ

สถานการณ์ก็เลวร้ายไม่ต่างจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
โดยมีผู้ป่วยติดเชื้อแล้ว เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
อยู่ในระบบการรักษามากกว่า แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ราย
ซึ่งทำให้เตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลไม่เพียงพอ
เพราะเหตุนี้นะคะระบบบริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษ
ได้หยิบยกระบบการให้คะแนน
โดยระบบการให้คะแนนนะคะแบ่งออกเป็น เก้า ระดับ
มีเกณฑ์พิจารณาหลักทั้งหมด สาม เกณฑ์ คือ
อายุภาวะความเปราะบางและโรคประจำตัวค่ะ
เช่น หากผู้ป่วยอายุ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ปี ก็จะได้รับ สี่ คะแนนโดยอัตโนมัติ
และหากมีภาวะความเปราะบางก็อาจจะได้เพิ่มอีกสามคะแนนรวมแล้วเป็นเจ็ดคะแนนค่ะ
แต่ก็เกิดข้อถกเถียงในวงกว้างนะคะว่าการให้คะแนนลักษณะนี้จะนำไปสู่การเลือกปฏิบัติ
กับผู้ป่วยที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปีและมีความบกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ
กำลังปฏิบัติกับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ดังเช่นชนชั้นล่าง
ซึ่งอาจนำไปสู่ระยะสุดท้ายของชีวิตค่ะ
กลุ่มคนพิการหรือบกพร่องทางการเรียนรู้ถูกแบ่งแยกมาตั้งแต่ลืมตาดูโลก
ซึ่งมันน่าเศร้ามากที่ในเวลาแบบนี้บุคลากรทางการแพทย์เองก็กำลังใช้วิธีเลือกปฏิบัติกับพวกเขา
ดังเช่นชนชั้นล่างซึ่งอาจเสี่ยงถูกปฏิเสธในการเข้ารักษาตัวได้
อย่างไรก็ตามนะคะทางระบบบริการสุขภาพแห่งชาติอังกฤษก็ได้ออกมาอธิบายว่า
ระบบให้คะแนนดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ โดยพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันของผู้ป่วย
รวมถึงข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมให้มากที่สุด หรือแม้แต่ความต้องการออกซิเจน ไต อัตราการเต้นของหัวใจ
ความดันเลือดก็จะต้องถูกนำมาประกอบการตัดสินใจทั้งสิ้นค่ะ
ปิดท้ายวันนี้นะคะ เราไปชมบรรยากาศในกรุงโรมประเทศอิตาลี หลังรัฐบาลเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์
ด้วยการอนุญาตให้ร้านค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายหนังสือ ร้านเครื่องเขียน ร้านขายเสื้อผ้าเด็ก กลับมาเปิดได้อีกครั้ง หลังสถานการณ์เริ่มดีขึ้นค่ะ
โดยหวังว่าจะช่วยชาวอิตาเลียนรู้สึกผ่อนคลายความเครียดหลังต้องอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ชนิดเข้มข้นมาเกือบ ห้า สัปดาห์เต็ม
โดยการอนุญาตครั้งนี้นะคะ เป็นเพียงเฉพาะบางจุดบางเมืองเท่านั้น ซึ่งอาจจะอนุญาตให้เปิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายน หรือ สาม พฤษภาคม หรืออาจจะเปิดได้เพียง สอง วันใน หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้น